กรณีหนึ่งนะครับก็คือกรณีรถกระบะเฉียวชนจักรยานยนต์ของสองพ่อลูก
บริเวณหน้าโรงพยาบาลเกษมราชย่านประชาชื่น

วันนี้คนขับรถกระบะได้เข้าให้ปากคำกับตำรวจแล้ว

แต่ว่าได้ขับออกไปเพื่อจะหาที่วนกลับรถมาดู
แต่พอมาถึงที่จุดเกิดเหตุก็ไม่เจอใครแล้ว

วินาทีชีวิตของชายคนหนึ่งและลูกชาย
ขี่รถจักรยานยนต์อยู่บนถนนประชาชื่น
แต่แล้วจู่ก็มีรถกระบะสีดำที่วิ่งอยู่เลนขวาสุด

เฉียวชนรถจักรยานยนต์เสียหลักล้มคว่ำ
จากนั้นคนขับรถกระบะรีบขับหลบหนีไปโดยไม่สนใจลงมาดู
ผู้เป็นพ่อจึงรีบพยุงรถขึ้นมาอย่างทุลักทุเล

โดยมีผู้เห็นเหตุการณ์รีบเข้ามาช่วยเหลือ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้สอบถามจากอาสาจราจรเล่าว่า
ได้ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามกระบะที่ก่อเหตุ
ไปถึงบริเวณซอยแห่งหนึ่งย่านวงสว่าง

เฉียวชนรถจักรยานยนต์พ่อลูกคู่หนึ่ง
ผมตะโกนบอกให้จรอที่ยืนอยู่
อยู่ตรงแยกไฟแดงบอกว่ามีรถชนคน
ผมกำลังจะตามรถคันนี้นะเขาหนีมาว่าอย่างนี้
ผมก็เปิดไฟเลนเพราะรถผมเนี่ยมีไฟเลน
มีสัญญาณไฟไฟเลนผมก็เปิดตามเขา
เขาก็แจ้งกับผมว่า
อ๋อถ้าถ้ามีเด็กด้วยผมเสียใจนะครับผมก็มีลูก
เขาว่าอย่างนี้งั้นเดี๋ยวถ้า
เดี๋ยวผมไปผมตามไปที่ป้อมเขาว่าอย่างนี้
ผมไม่รู้จริงผมขอโทษจริง

เดินทางเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสนประชาชื่น
และเปิดเผยว่าขณะที่พาลูกกลับบ้านถูกรถกระบะสีดำเฉียวชนแล้วหลบหนี
เขาจึงรีบพยุงรถขึ้นมาเพราะกลัวว่าลูกจะได้รับอันตราย
และรู้สึกสะเทือนใจมากที่คู่กรณีไม่มีน้ำใจลงมาช่วยเหลือแม้แต่น้อย
มันผิดวิสัยลักษณะที่ว่าการที่รถคันหนึ่งอยู่ข้างหน้าเรา
ทิ้งระยะห่างแล้วแล้วเขาเลี้ยวขวามาแล้วเนี่ย
เขาก็หักซ้ายกลับเข้ามา เขาอาจจะไม่ไม่ไม่เจตนา
แต่ว่าลักษณะการชนอย่างนี้ผมว่าเขาไม่ควรจะแรงน้ำใจ
เพราะจังหวะนั้นเนี่ยถ้าผมไม่ห่อลูกไว้ในตัวเนี่ย

เป็นไปไม่ได้ที่ว่ารถกระบะจะอ้างว่าไม่รู้
เพราะว่ามันผิดวิสัยมากเกี่ยวกันตรงหูรถกระบะ
ถ้าดูเป็นช็อตในเฟรมจะเห็นเลย
คราวนี้ผมก็เลยรู้สึกว่า คนขับรถกระบะนี้ใจดำเกินไป
ถ้าลูกเขาเป็นอย่างนี้บ้างเขามีลูกหรือยังเขามีครอบครัวหรือยัง

ในส่วนความรู้สึกนี้เราถ้าเจอหน้าเขาเนี่ยเราจะให้อภัยยกโทษให้เขาไหม
ด้านคนขับรถกระบะสีดำคันดังกล่าวเข้าให้ปากคำกับตำรวจ
เบื้องต้นจากการสอบปากคำพนักงานสอบสวนได้แจ้งหกข้อหา
แก่นายกฤษเจียกิติวนิชหรือนายอ้น ในข้อหาขับรถย้อนสอน
ขับรถประมาทหวาดเสียวอาจก่อให้เกิดอันตรายขับรถเฉียวชนแล้วหลบหนี
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นขับรถฝ่าฝืนเครื่องหมายจราจร
และไม่พกพาใบอนุญาตขับขี่ขณะขับรถ แต่คนขับรถกระบะปฏิเสธข้อหาขับรถเฉียวชนแล้วหลบหนี
โดยอ้างว่าได้วกกลับมาดูผู้เสียหายที่เกิดเหตุ
ทั้งนี้พนักงานสอบสวนได้อายัดรถกระบะคันดังกล่าวไว้และปล่อยตัวนายอ้นชั่วคราว
ก็เดินทางเข้ามารับทราบข้อหาเองและจะเรียกมารับทราบข้อหาอีกครั้ง
หลังได้รับผลการตรวจร่างกายของผู้เสียหายเพื่อรอแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน